สวัสดีไทยรัฐทอล์กนะครับเบิร์ดนะครับ Happy New Year ครับ

เย็นสะใจกันไปเลยนะครับ ดูแลสุขภาพ
ด้วยแล้วกันนะครับ มันร้อนมากนะครับ ขับรถดีๆนะครับ
เมาก็อย่าขับเมาก็นั่งพักกันข้างๆทางนะครับ

จะได้พบเจอแต่ความสุขแล้วก็ขอ
ให้เริ่มต้นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมขอให้การงานดีๆ
การเงินดีๆ มีความสุขในทุกวินาทีนะครับผม สวัสดีค่ะ ชาวไทยรัฐทอล์กเบลล่าเองนะคะ สงกรานต์นี้นะคะเบลก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ อย่าลืมใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ
สวัสดีนะคะ ชาวไทยรัฐทอล์กใหม่ดาวิกาค่ะ
ค่ะช่วงสงกรานต์นี้นะคะใหม่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
เล่นน้ำกันอย่าง happy happy เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ

สวัสดีค่ะ ชาวไทยรัฐทอล์คทุกท่านนะคะ แมทภีรนีย์ค่ะ
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะคะ วันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ
เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
กลับไปรดน้ำดำหัวท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ชาวไทยรัฐทอล์กนะครับ
ก็ เนื่องด้วยวันสงกรานต์นะครับ ก็อยากจะอวยพรนะครับ
คนไทยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็อยากให้เดินทางปลอดภัยครับ
เมาก็อย่าขับครับ แล้วก็ขอให้วันสงกรานต์นะครับ เล่นน้ำกันอย่างมีสตินะครับ
สวัสดีครับ ผมยูบอยทีเจนะครับ สวัสดีชาวไทยรัฐทอล์กทุกคนนะครับ
ผมก็สำหรับวันสงกรานต์นี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม
แล้วก็ขอให้กลับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับผม
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ก็ถือว่าวันเป็นวันปีใหม่ไทย
เป็นวันครอบครัว เป็นวันที่เราจะต้องกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่
ปู่ย่าตายายพี่น้องครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพระคุณ
อะไรที่ไม่ดีในปีเก่าเราปล่อยวางทิ้งเอาไว้
มีขันติ แล้วก็มีสติในการที่จะดำเนินต่อไป
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่น้องชาวไทยรัฐทอล์กทั้งหลายนะคะ
เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ครูเงาะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสากลโลก
ที่ทุกท่านเคารพรัก และพระสยามเทวาธิราชนะคะ
ช่วยดลบันดาลคุ้มครองให้พี่น้องชาวไทย
อยู่เย็นเป็นสุขมีจิตใจเบิกบาน
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
สวัสดีค่ะชาวไทยรัฐทอล์ก
ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ
ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยรัฐทอล์กทุกคนนะครับ

ปีใหม่ไทยนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก

เล่นน้ำสงกรานต์ก็เล่นกันอย่างมีสติและไม่ประมาทนะครับผม